กลับมาเบรกนี้จ้าไปดูซิคนบันเทิงเนี่ยเขามีอาชีพเสริมอะไรกันบ้าง
บอกไว้เลยว่ายุคสมัยนี้อาชีพเดียวมันอยู่ยากอยู่ลำบากอยู่ยังไงเนี่ย
ก็ต้องมีแบบอาชีพเสริมขึ้นมาเพิ่มรายได้นิดนึง
ไปที่คนแรกดีกว่าคุณผู้ชมค่ะกับธุรกิจเก๋นะคะ

ก็เริ่มด้วยตัวเองค่ะกับธุรกิจสบู่ค่ะ
เมื่อสองปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ธุรกิจนี้สาวแมทเธอเริ่มด้วยตัวเองจริง
ช่วงแรกนะขายเองส่งเองด้วยนะคะ
พูดง่ายเริ่มแบบเล็กไปก่อนแล้วกันด้วยตัวเอง
บอกเลยนะถ้าว่าเธอมีจุดเด่นคือนี่
ผิวขาวอร่าสวยคุณผู้ชมค่ะผิวเธอสวยจริงนะ
ก็อย่างว่าแหละก็เป็นใบเบิกทางนิดนึงเนาะ
มาจนถึงตอนนี้ค่ะก็เริ่มปังขึ้น
มียอดขายต่อเนื่องแบบโอ้ไปได้สวยเหมือนกันนะเขาบอกว่างั้น
ส่วนเพื่อนร่วมแก๊งเฟอร์บี้อย่างมิ้นท์ชะลิดาค่ะ
ก็ปังแล้วก็เก๋มาหลายปีแล้วชอบมากนะคะ
กับธุรกิจเจลาโต้เออเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะ
ของหวานที่แบบถูกใจวัยรุ่นจริงนะคะ
ติมก็หวานอร่อยแต่หุ้นส่วนเนี่ยหวานกว่านะจ๊ะ

ใช่เขาทำด้วยกันเคยทานแล้วนะคะอร่อยดี

ขายก็หวานค่ะ คนขายก็หวาน หวานได้ไหมคะ
คนทานก็คือหวานไม่สู้จริง
คุณผู้ชมทานของหวานกันแล้วมาทานมันฝรั่งกันต่อค่ะ
คนนี้นะคะหนุ่มพีชพัชระของน้องพลอยนั่นเอง
ต้องแล้วค่ะกับแบรนด์มันฝรั่งทอดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คนรู้จักกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะจ๊ะ

จนเป็นสแนคสุดโปรดของเยาวรุ่นเมืองทิพย์กันไปแล้ว
และถึงแม้ว่านุ่มพีชเนี่ยเขาจะเริ่มทำธุรกิจนี้แบบเล็ก

ตอนนี้ปังไม่หยุดขยายไปไม่รู้กี่สาขาแล้วค่ะ

ถล่มทลายเทน้ำเทท่าถล่มทลายหนักมาก

ตอนที่เรื่องรักเลิกกับอดีตหวานใจ
ยังไงกระแสตอนนั้นเนี่ยก็เลยส่งให้ธุรกิจของเขาเนี่ยปังปุริเยยิ่งยิ่งขึ้นไป
เธอจ๋าคนต่อแถวยาวมากวันนี้ก็ยังต่อแถวอยู่ฉันงงใจ
เจ้าของเขางานดีเนาะ
เช่นเดียวกับคนนี้เลยนะคะทานมันฝรั่งไปแล้วเราก็ต้องมาทานชานมค่ะ
ร้านชานมที่เจ้าของอาจจะหล่อที่สุดก็ได้ว่าได้อย่างนั้นก็ว่า จ้า
คุณไม้พัทรเดชที่เราเคยไปเกะกะมาไงคุณผู้ชม
เจ้าของร้านชานมนะคะแล้วก็เปิดคาเฟ่น่ารักน่าสนใจค่ะ
มุมถ่ายรูปก็แสนจะกิ๊บเก๋นะคะยิ่งใครโอ้โหเป็นสาวหวานสาวสีชมพูเนี่ยไปถ่ายรูป

ของคุณไม้นะคะมีความสุขมากแต่ต้องขอคุณปุ๊กลุ๊กหรือเปล่าไม่รู้นะคะ

ทั้งเจ้าของทั้งแฟนเจ้าของเรียกได้แล้วเนาะ

ดีแหมดูดน้ำไปก็คล่องคลอเนาะ

เอกรุ่นพี่ค่ะอย่างพี่ป๋อนัทธวุฒิค่ะ
ก็ปังเก๋ไม่แพ้ใครกับธุรกิจร้านอาหารกล่องชา

ขายเฟรนชัยไปแล้วหลายสาขานะ

เปิดมาหลายปีแล้วจ้ะไปเที่ยวจังหวัดไหนก็เจอ

มีโอกาสเจอได้มากมายเลยนะคะกับธุรกิจของพี่ป๋อนะคะ
ซึ่งพี่ป๋อเองเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าพี่ป๋อเป็นดาราอีกคนนะ

ทำจริงจังตั้งใจกับมันแบบสุดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ก็ขอให้ธุรกิจพี่เนี่ยรวยยิ่งขึ้นไป

เออลูกชิ้นน้ำแตกของพี่ปุ๊กโกะไง

น้ำจิ้มบอกเลยว่าเด็ดลืม
เก๋ไก่สไลเดอร์ไปเลยค่ะพี่แหม

ยังเด้งเหมือนเจ้าของไปเลย

บอกเลยนะว่านี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ที่ดาราแต่ละคนนะคะก็สู้ชีวิต

ดังนั้นเนี่ยใครท้ออยู่ต้องสู้นะจ๊ะทุกคน

และที่สำคัญนะถ้าใครอยากจะได้ไอเดียเพิ่ม

ติดตามนี่ไทยรัฐทีวีของเรากับรายการ

เออรีบดูกันนะคะอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะ